ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการตัดสินของศาลชั้นต้นในคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
ถ้าท่านยังจำกันได้คดีนี้มีเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
เขาก็ ทำงานเป็น ลูกจ้างนะครับของร้านรับส่งน้ำแข็ง
ก็คอยไปส่งน้ำแข็ง ก็มีแฟนสาว แฟนสาว นี่ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก อืมม สี่นะ ใช่
แต่ว่าตัวของหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้เรียนต่อครอบครัวก็ยากจนนะนะ
แฟนสาวก็เรียนต่อมสี่ครอบครัวมีฐานะ พ่อของแฟนสาวก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่
ที่เขามารักกับลูกสาวของตัวเองใช่ไหมไป
มามาเนี่ยชายหนุ่มคนนี้ถูกฆ่า แล้วก็โยนศพทิ้งคลอง
ที่จังหวัดตรังแต่ความจริงแล้วคนสงขลาบ้านอยู่สงขลากันนะ
แต่เที่ยวไปทิ้งเนี่ยทิ้งที่จังหวัดตรังนะครับ
ถูกยิงที่หน้าผากแล้วก็โยนทิ้งไว้ในน้ำที่บริเวณสะพานคลองลำพูราอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยนะสภาพศพของผู้ตายเนี่ยมีลักษณะของการถูกทุบตีทรมานมาก่อนด้วย
ก่อนจะเอาศพมาทิ้ง คือตอนนั้นเนี่ยโอ้โหใครเห็นนี่บอก
พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยโหดเยี่ยมมากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่สาเหตุจะเป็นเพราะอะไรเนี่ยใช่
เพราะว่าน้องบาสวัยสิบเจ็ดปีณตอนนั้นตอนเกิดเหตุกันยายนหกสิบเนี่ย
ก็เป็นเด็กทำมาหากินใช่ไหมจะไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครถึงขั้นถูกฆ่าขนาดนี้
สาเหตุของการอุ้มฆ่าสืบสวนไปมานะครับทำให้ทราบว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนั้น
เป็นพ่อของแฟนสาว ไม่พอใจที่ผู้ตายเนี่ยมาคบหากับลูกสาวของตัวเอง ค่ะ
คืนนั้นมาหาลูกสาวที่บ้าน พอกลับมาบ้านแล้วมาเจอว่า บาสเนี่ย
อยู่กับลูกสาวของตัวเองในบ้าน ก็เลยไม่พอใจ โมโหสิคะมีผู้ชายมาหาลูกสาวถึงบ้านแบบนี้
จับขังทุบตีทรมานแล้วเรียกญาติที่เป็นตำรวจ ระดับผู้กำกับการ
ให้มายิงทิ้งแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำอะ โอ้โหโหดเยี่ยมมาก ใช่
คือตอนที่บาสหายไปจากบ้านเนี่ยญาติเขาตามหากันตามหาจนมาเจอที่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
ตุการณ์เพื่อที่จะให้ท่านชัดเจนขึ้นนะครับว่าพฤติกรรมการก่อเหตุนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะ ฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ย้อนไปวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมบาสเนี่ยโทรศัพท์นัดกับแฟนสาวที่เรียนอยู่ม สี่เนี่ยนะคะ แล้วก็ไปเจอที่บ้านของผู้หญิง หลังจากนั้นเนี่ยบาสก็ปีนรั้วปีนกำแพงมา เข้าไปหาแฟนสาวอืม
ของฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือคุณพ่อวิชาหนูศรีคงเนี่ยเข้ามาเจอ
พอเจอว่าบาสปีนเข้ามามาหาลูกสาว
ก็เลยลงมือทำร้ายบาส

พ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยจับบาสนะ
มัด เท้ามัดมือ
ไพร่หลัง แล้วก็โทรศัพท์หานายตำรวจนะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ
และนายวิเวชชัยชนะเป็นน้องชายของพันตำรวจเอกรัฐระวี
ซึ่งทั้งสองคนก็เป็นญาติกับนายวิชาญ ที่เป็นพ่อแฟนของบาส
ทีนี้พอโทรมาบอกก็ให้รีบมาที่บ้านเลย
พอนายตำรวจมาเนี่ยก็รุมซ้อมทำร้ายร่างกายบาสนะคะ
หลังจากนั้น ทั้งตำรวจแล้วก็น้อง
ก็เอาบาสเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับออกจากบ้านไป
ทีนี้ค่ะพอขับออกไปเสร็จแล้วเนี่ยเอาบาสที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยนะที่น่วมอยู่เนี่ยนะ
สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ซึ่งตอนที่ไปส่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่รอยต่อจังหวัดสงขลาตรัง
คือบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่สงขลา อืมแล้วก็
อย่างที่บอกค่ะพอว่าเดินทางมาถึงจังหวัดตรังปั๊บเนี่ย
ดาบตำรวจอนันต์ก็พาบาส
ตอนนั้นบาสบาดเจ็บนะมีชีวิตอยู่นะ ครับ
ก็เอาบาสเนี่ยไปส่งให้กับดาบตำรวจชัยธวัฒน์กิติเวชวรกุล
สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
เอาตัวบาสเนี่ยไปส่งที่บริเวณสะพานคลองลำพูราที่อำเภอเมืองตรัง
ตรงนี้นี่แหละคุณผู้ชมพอเขาเอาบาสมาส่งเสร็จแล้วปั๊บ
ก็ใช้ปืนขนาดเก้ามมเนี่ยจ่อยิงบาส
ยิงที่หน้าผากจนบาสเสียชีวิตทันทีนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โยนศพบาสทิ้งลงแม่น้ำ
เป็นการพรางคดี แล้วก็หลบหนีไปอะค่ะ อืม โอ้โหคือเด็กหนุ่มคนเดียวนะ
ใช่ ต้อง โอ้โหเรียกระดับตำรวจแบบมาจัดการขนาดนี้เลย
คือเด็กปีนเข้าบ้านเนี่ยมาหาลูกสาวตัวเองเนี่ยคือคุยกันได้ไหม
อบรมสั่งสอนได้ไหม แต่ต้องขนาดนี้เลยอะค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือตำรวจหลายคนเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ย
ยังไปอ้าวเขาเรียกมาให้จัดการหน่อยไอ้หนุ่มนี่มันบุกบ้าน
ซึ่งก่อนหน้าที่ญาติจะพบศพน้องบาสนะคะในช่วงวันที่เช้า
วันที่ ยี่สิบหก กันยายนเนี่ยก็มีการออกตามหาตามหาบาสทั้งที่บ้านญาติบ้านเพื่อนตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะทีนี้ญาติก็เลยนึกขึ้นได้ว่าน้องบาสเนี่ยบอกว่าจะออกไปหาแฟนสาว ทีนี้ญาติก็เลยอะไปที่บ้านแฟนสาวละกันก็ตามไปที่บ้านของผู้หญิงไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของบาอืม สเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะญาติเองเนี่ยได้ข่าวมาคือในโลกออนไลน์เขาก็มีการแชร์กันเรื่องนี้ด้วย
บอกว่ามีศพถูกฆ่าทิ้งในคลองในพื้นที่จังหวัดตรัง ทีนี้ญาติเขาก็เลยเขาก็เลยตามไปดูอะค่ะ พอรู้ว่าเนี่ยข่าวที่มันออกมาเนี่ยมันคือศพของน้องบาส ญาติก็เลยบอกให้ญาติคนอื่นๆเนี่ย มาที่บ้านของแฟนสาวของน้องบาสอีกครั้งหนึ่ง แครับ ต่รอบนี้คุณผู้ชมที่มาเนี่ย ไม่เจอมอเตอร์ไซค์ของบาสที่จอดอยู่แล้วนะ มันหายไปแล้ว แล้ว อืม
บ้านเนี่ยก็ปิดล็อกประตูไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยค่ะ ญาติของน้องบาสก็เลยเชื่อว่าบ้านของผู้หญิงเนี่ยครอบครัวของผู้หญิงเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการตายของน้องบาสอย่างแน่นอนนะคะ ครับ
ก็พอให้ข้อมูลกับตำรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ รู้ตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะตอนนั้นก็มีข่าวว่าทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยก็อ้างว่า
ฝั่งของผู้ตายเนี่ยคือบาสเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านของลูกสาวบ้านของเขาเนี่ยมาหาลูกสาวเขาแล้วพยายามจะ ขืนใจ
แต่ว่าเพื่อนของบาสนะครับเขาได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับในตอนเกิดเหตุนะบอกว่าเรื่องของบาสเนี่ย ที่ว่าไปนัดเจอกับ สาวที่บ้านสาวเนี่ยไปเพื่อจะไปเอาครีมที่ หญิงสาวคนนี้ขายจะเอามาทดลองใช้แล้วก็นั่งคุยกันในบ้านหน้าทีวีไม่มีการบุกปล้ำตามที่มีการให้ข้อมูลกันคุยกันอยู่สักพักพ่อกับแม่ของฝ่ายสาวก็กลับมาจากบ้านญาติมาเจอบาสอยู่ในบ้านไม่พอใจอย่างมาก
ก็เลยตบตีทั้งสองคนแล้วแยกขังกันคนละห้องบาสขังไว้ในห้องของลูกสาวของตัวเองส่วนลูกสาวตัวเองไปขังอยู่ในห้องพ่อแม่
ซึ่งช่วงเวลานั้นเพื่อนบอกว่าบาสได้ส่งข้อความมาหาเพื่อน บอกว่าให้มารับหน่อย แต่ว่าไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไร ค่ะ
เพื่อนเชื่อว่าบาสอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะถึงขั้น เสียชีวิตไง คงไม่ได้คิดว่าฝ่ายของพ่อของแฟนสาวเนี่ยจะเอาเขาถึงถึงขั้นตายอะ ก็เลยบอกเพื่อนแค่ว่ารถน้ำมันหมดให้มารับหน่อยที่บ้านของสาวคนนี้ บาสคงคิดว่าเดี๋ยวสักพักคงได้รับการปล่อยตัว แต่มันเป็นตรงกันข้ามคือฝั่งพ่อของฝ่ายสาวเนี่ยถึง

ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ตกเป็นจำเลยในคดีขึ้นชั้นศาลนะครับนายวิชาหนูศรีคงที่เป็นพ่อของฝ่ายหญิงสาวนะฮะ
อายุห้าสิบสามปีเป็นจำเลยที่หนึ่ง นายวิเวชชัยชนะน้องชายนายวิชาญจำเลยที่สอง
พันธุ์ตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะภูมิกับการกองอัตรากำลังตำรวจภูธรจังหวัดยาลา
เป็นจำเลยที่สามดาบตำรวจชัยธวัฒน์หรือสายันกิติเวชวรกุล
สังกัดกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังเป็นจำเลยที่สี่
ดาบตำรวจอนันต์จันคงสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นจำเลยที่ห้า
และนายศักดิ์นรินอ่อนช่วยจำเลยที่หก สารได้ให้มาฟังคำพิพากษา
ในการตัดสินคดีสารชั้นต้นนะฮะก็มีตำรวจมีญาติพี่น้องของฝ่ายของผู้เสียชีวิต
มาร่วมฟังคำตัดสินกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายของจำเลยเองก็มีตำรวจหลายนาย
หลังจากที่สารอ่านคำพิพากษานะครับใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมงนะฮะ
สรุปแล้วสารชั้นต้นมีคำพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งถึงสาม
ซึ่งก็รวมถึงพ่อของฝ่ายแฟนสาวของผู้ตายด้วยแล้วก็พันตำรวจเอกรัฐวีที่เป็นระดับผู้กำกับด้วย
สารให้ จำคุกตลอดชีวิตนะฐานเป็นผู้บงการนะครับ
ส่วนจำเลยที่สี่ถึงหกให้ประหารชีวิตเนื่องจากการกระทำเคลื่อนย้ายศพปิดบังเหตุแห่งการตาย
โดยสารจังหวัดตรังคัดค้างการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
เป็นที่สนใจของสังคม โดยจำเลยทั้งหมดสามารถยื่นอุทธรณ์คดีได้ภายใน สามสิบ วัน
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านวังใหญ่
อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะครับไปพูดคุยกับญาติของนายนเรนฤทธิ์สุวรรณโน
หรือว่าบาสผู้ตาย ซึ่งทั้งหมดก็มารับฟังคำตัดสินของสารชั้นต้น
ที่จังหวัดตรังไปแล้วป้าของบาสได้เล่าชีวิตของบาสให้ฟังนะครับ
บอกว่า ตอนเป็นเด็กเนี่ยบาสต้องสูญเสียพ่อกับแม่ตั้งแต่อายุเก้าขวบ
จากอุบัติเหตุป้าของบาสก็เอามาเลี้ยงดูส่งเสียให้เรียนหนังสือ
เพราะสงสารหลานบาสก็เรียนจบแค่มสาม
แล้วก็หยุดเรียนออกมาช่วยป้าทำงาน ตลอดช่วงชีวิตของบาสเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย
เรียบร้อยลักษณะเองเนี่ยคล้ายคล้ายกับผู้หญิงด้วยซ้ำ ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนหยาบคายอะไรเลยคนในหมู่บ้านรู้จักกันดี
พร้อมกับที่บาสได้รู้จักกับลูกสาวของฝั่งของผู้ต้องหา
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถมเรียนหนังสือด้วยกัน
ก่อนจะมาคบหากันในภายหลัง
แต่ก็ฝั่งของญาติของบาสเนี่ยพอจะรู้อยู่ว่าฝั่งพ่อของฝ่ายหญิง
ไม่ค่อยพอใจที่เด็กทั้งสองคนคบหากัน
ก็คบหากับก็เป็นเพื่อนกันด้วยแหละกับผู้หญิง
เป็นแฟนเป็นเพื่อนกันมันเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าเนอะ

ภาษาเด็กอะเนอะก็อาจจะ
โทรหากันแต่ว่าไปมาหาสู่นี่จะไม่ค่อยมี
ว่าผู้หญิงเขาก็เรียนหนังสือ
การก็คือไปมาหาสู่กันปกติเป็นใช้วัดร่วมกันใช้ป่าช้าร่วมกัน

คิดนะครับว่าการคบหากันของหลาน
ชายกับฝ่ายหญิงจะนำมาถึงขั้น

มักคุ้นกันเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน เคยสอนหลานอยู่ตลอดเวลาว่าจะไป
ไหนมาไหนต้องระวังตัวคืนวันเกิดเหตุเหมือนกับมีลางบอกเหตุ
เพราะว่าฝันว่าน้องบาสขับรถผ่านหน้าบ้านแล้วก็มองเข้ามาในบ้าน
แล้วก็ขับรถผ่านหน้าบ้านไปเลย ไม่ได้เข้ามาที่บ้าน
เหมือนกับบาสจะมาลาว่าจากนี้ไปจะไม่อยู่แล้วนะ
เช้าอะก็ก็มีความรู้สึกว่าสักสักตีห้าพี่ฝันว่าเนี่ยพี่มีความก็นั่งตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนแกขับรถเข้ามาใน ที่ถนนนะแต่ไม่เข้ามาบ้านแล้วก็ชะเง้อมองดูแล้วก็แกก็ขับไปทางนู้นเลยขับไปที่เกิดเหตุอะ ไม่ไม่ได้เข้าบ้าน ใช่ ใอืม คือเหมือนเข้ามา มองหน้าบ้านเรา ช่พอ พอเห็นว่าเขาไม่กลับในวันนั้นหากันใช่ไหม
ก็นึกว่าเออเมื่อคืนก็ฝันก็กว่าจะเจอก็เที่ยงอะเนอ
กว่าจะเขาส่งเฟสส่งไลน์อะไรกันนั้นกว่าจะรู้ว่าเขาเสียชีวิตก็เที่ยง
แต่ก็ช่วงเช้าก็รู้สึกใจไม่ดีมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นลางบอก
ว่าเหมือนเขามาลา
สิ่งที่คำตัดสินที่ออกมาคือมันเกินความคาดหวังของพวกเรา
อืมตอนแรกเราคิดว่ายังไงบ้างว่าคำพิพากษาจะออกมาในรูปแบบไหน ก็ก็คือมัน
ครึ่งครึ่งกลางกลางอะนะคือไปนี่ก็คือต่อสู้ไปตามภาษา
แต่ว่าไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังว่าจะออกมาแบบ
เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วย เออแล้วคิดว่าเขาอาจจะสู้คดี ใช่ค่ะ

พออ่านพอสารอ่านเมื่อวานตกใจ

ถือว่าหลานได้ความเป็นธรรม

เหมือนว่าให้เขาไปสู่สุขติอะค่ะ
เขาได้รับความเป็นธรรมที่สุดแล้ว
ทุกคนก็ได้ไปบอกกล่าวเขาที่ที่เขาเสียชีวิตแล้ว
แล้วพี่ก็รู้สึกได้ว่าเขารับรู้แล้ว
เขารับรู้เองไหมเขามาหาหรือว่ายังไงบ้างครับ
มีเสียงดังเลยค่ะเสียงดังว่าเขามานะ
ทุกคนขนพองหมดเลยในขณะที่พระสวดรูปเขาอยู่
เพราะเราขอให้พระท่านสวดให้เขาเหมือนกับว่า
ให้บอกกล่าวเขาว่าให้รับรู้ ให้วิญญาณได้รับรู้
ทางฝั่งของครอบครัวทางญาติของน้องบาสก็บอกว่า
ก็ขออโหสิกรรมให้กับเรื่องราวทั้งหมด
เพราะถือว่าคำพิพากษาของศาลที่ออกมาก็
ประหารชีวิตสามคนกับอีกสามคนก็จำคุกตลอดชีวิต
แต่ถ้าจำเลยทั้งหกคนจะอุทธรณ์สู้คดีทางฝั่งญาติของน้องบาส
ก็พร้อมจะสู้คดีอย่างเต็มที่เหมือนกัน
อ่าคดีนี้โหดเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะแต่กัญญาหกศูนย์นะคะ
ท้ายที่สุดแล้วคนทำผิดก็ต้องได้รับโทษนะคะ